คุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่เคยซื้อลอตเตอรี่
เคยสงสัยไหมคะว่าถ้าเราซื้อลอตเตอรี่มานะครับ
แล้วเราถูกรางวัลแต่ลอตเตอรี่ของเรา
มันขาดมันเปียกมันยับยู่ยี่เลย
จะเอาไปขึ้นเงินรางวัลได้หรือเปล่า
มีทหารนายหนึ่งนะคะเขาโพสต์ถามผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวของเขา
เขาบอกว่าเขาจำได้ว่าเขาซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย๘๑
แล้วพอวันออกรางวัลเนี่ยก็ฟังน่าจะดูไทยรัฐทีวี
ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วเอกใจว่าเอ๊ะถูกแน่เลยไปหา
ใบแรกเจออยู่ในกระเป๋าใบนั้นมันไม่ถูก
แต่ใบที่ถูกรางวัลใส่กระเป๋ากางเกง
แล้วกางเกงซักซะแล้วเอาไปซักจนมันยับยู่ยี่แบบนี้
เขาก็เลยโพสต์ถามผ่านเฟซบุ๊คว่า

อุดมแก้วบุตรค่ะโพสต์ถามเอาไว้นะคะ
สอบถามหน่อยครับลอตเตอรี่ขาดแบบนี้จะขึ้นเงินรางวัลได้ไหมครับ
เลขหนึ่งมันเหลือแค่ครึ่งตัว
เขาโพสต์เอาไว้ตอนประมาณทุ่มสี่สิบสองนาทีแปดธันวาคม
คนไปช่วยตอบกันเยอะมากเลยนะคะ
เลขท้ายสองตัวนี่ก็รางวัลละสองพันบาท
นี่ค่ะเขาบอกว่าเขามั่นใจว่ามันใช่ว่ามันถูกเดี๋ยวเรามีคำตอบให้นะคะ
เพื่อคุณผู้ชมท่านไหนเจอกับเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็สงสัยว่าจะขึ้นเงินรางวัลได้หรือเปล่านะคะ
คนที่โพสต์นะคะเป็นทหารค่ะ
สิบเอกอุดมแก้วบุตรสังกัดกองบัญชาการกองทัพภาคที่สาม
ค่ายสมเด็จพระนเรสวนมหาราชจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปพบเลยนะคะ
สิบเอกอุดมบอกว่าเขาลืมลอตเตอรี่เอาไว้ในกระเป๋ากางเกง

พอผลรางวัลออกมานึกขึ้นได้ว่าซื้อเลขนี้นี่ถูกรางวัลแน่ก็เลยไปหา
อย่างที่บอกค่ะว่าเจอลอตเตอรี่ใบหนึ่งอยู่ในกระเป๋าสะพาย
หยิบมาดูใบนั้นน่ะมันไม่ถูกรางวัล
ตเตอรี่ใบที่ถูกรางวัลอยู่ในกระเป๋ากางเกงแล้วก็เอาไปซักแล้ว
แล้วมันก็ยับยู่ยี่แบบนี้ค่ะ
เขาก็เลยโพสต์ถามไงว่าเขาจะขึ้นเงินรางวัลได้หรือเปล่า

ลืมว่ามีลอตเตอรี่อยู่ครับ พอดีไปซักแล้วก็คราวนี้จะพับกางเกงเก็บก็เลยหรือจะค้นในกระเป๋าดู
เจอลอตเตอรี่ลืมไม่ได้ไปขึ้นรางวัลครับ
กะว่าเดี๋ยวค่อยไปขึ้นก็ได้ มาดูอีกทีเป็นสภาพนี้แล้วพี่
คิดว่าเห็นเขาบอกว่าขึ้นได้อยู่นะครับแต่คงเดี๋ยวไปที่ตามแผงลอตเตอรี่นะครับ
เดี๋ยวลองไปขึ้นดูดิ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรยังไง

แล้วนึกไงที่โพสต์ลงในพิโลกบ้านเรา
คือผมอยากอยากถามความคิดเห็นครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมันจะขึ้นได้หรือเปล่า
เผื่อแบบมีพ่อค้าลอตเตอรี่อะไรเขาอยู่ในกลุ่มด้วยอย่างเงี้ยผมก็เลยถามความคิดเห็นลองโพสต์ดู ใช่ครับก็ได้ความคิดเห็นเยอะส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าขึ้นได้ครับ ทีมข่าวของเราก็ช่างตามเนอะ แต่คนก็คอมเมนต์
มาบอกเยอะนี่ใช่ไหมว่าได้หรือไม่ได้อะ ค่ะนี่สิบเอกอุดมเขาไปฟิตเนสอยู่ค่ะ ออกกำลังกายอยู่ ครับ
ทีมข่าวของเราบอกอย่าเพิ่งออกกำลัง หล่อแล้วกล้ามใหญ่แล้วมาตอบคำถามก่อน แต่แต่ดูหน้าตาสบายใจแล้วล่ะใช่ไหม ใช่ใช่ใช่คนไปช่วยตอบ
เพราะคนนี้บอกเห็นไหมตรงกลางเนี่ยบาร์โค้ดยังอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราตรวจสอบให้เพื่อความชัวร์
เอาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะว่าลอตเตอรี่ที่มันชำรุดเนี่ยค่ะ
แล้วถ้าถูกรางวัลจริงสามารถขึ้นเงินรางวัลได้หรือเปล่า
เราได้คำตอบมานะคะว่าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล
ไม่ว่าจะขาดแค่ไหนก็ตามครับถ้ามีตัวเลขกับวันที่
สามารถขึ้นรางวัลได้หมด ถ้ายับยู่ยี่เปียกน้ำเข้าเครื่องซักผ้า
นำไปขึ้นเงินรางวัลคงต้องใช้เวลาในการตรวจสอบสักระยะหนึ่งนะคะ
แต่ถามว่านำไปขึ้นเงินรางวัลได้ไหมนำไปขึ้นเงินรางวัลได้
คือต้องตรวจสอบแบบนี้ค่ะว่าไอ้ที่มันยับยู่ยี่เปียกน้ำฉี่ขาดเนี่ยค่ะ
คือลอตเตอรี่ของจริงหรือเปล่า
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าขอตรวจสอบก่อนว่าลอตเตอรี่ของจริงไหม
สองต้องตรวจสอบดูด้วยว่าเป็นลอตเตอรี่ที่ถูกเงินรางวัลจริงไหม
เพราะบางทีมันชำรุดมันยับมันยู่ยี่จนตัวเลขหายไง
ตัวเลขมันไม่ครบอันนี้ก็ต้องตรวจสอบ
ถ้าตรวจสอบพบว่าเป็นลอตเตอรี่จริงถูกรางวัลจริงขึ้นเงินได้ค่ะ
รับเงินได้ตามปกติเลยนะคะ
ถ้าไม่ไปขึ้นเงินกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็ไปใช้บริการกัดกับร้านที่เขารับซื้อรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลทั่วไปก็ได้
บอกทางร้านด้วยนะคะว่ารับมาได้นะคะ
รับขึ้นเงินได้นะคะแล้วก็ไปขึ้นเงินต่อที่สลากินแบ่งรัฐบาล
ปุ๊บเนี่ยเขาก็รู้แล้วของจริงของปลอม ครับนะคะ